เรื่องนี้ใครที่ไปพบรังงูเนี่ยประมาทไม่ได้เลยนะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปจัดการเพราะว่าเนี่ยมีคนเข้าไปพบรังงู
แล้วใกล้กับจอมปลวกเก่าที่ร้านเฟอร์นิเจอร์จังหวัดแพร่
เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะระดมกำลังกันเข้ามาตรวจสอบดู
ที่รังงูแห่งนี้ปรากฏว่าไม่ได้มีแค่ตัวสองตัว
คือเจ้าหน้าที่ช่วยกันจับงูออกมาเนี่ยเขาบอกอยู่กันครอบครัวใหญ่เลยค่ะ
ใหญ่จริงทั้งหมดสิบหกตัวใช้เวลานานถึงเกือบห้าชั่วโมง
ในการจับออกมาหมดเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์
ร้านน้องหมิวไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ริมถนนสายแพร่เด่นชัย
หน้าเทศบาลตะบนแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
หลังเจ้าของร้านแจ้งศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่ง
เจ้าของร้านบอกว่าจุดที่พบงูเป็นจอมปลวก
ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังร้านเฟอร์นิเจอร์ เมื่อเช้าเนี่ยคนงานมาทำงานแล้วเจองูสีดำตัวใหญ่หนึ่งตัว
เลื้อยเข้าไปในรูนั้นนะคะ ค่ะ อีกสักพักปรากฏว่ามีงูเห่าตัวเล็กอีก สามถึงสี่ ตัว
เลื้อยออกมาเต็มพื้นเลยอะ ตกใจค่ะก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันจับนะคะ
ทางกู้ภัยค่ะที่เขามาเนี่ยเขาใช้วิธีเอาน้ำมันเบนซินเทไปในรูเลย
ทีนี้พอเทเข้าไปมันก็แตกกระเจิงออกมาจากรัง มีงูเห่าตัวใหญ่ยาวประมาณหนึ่งเมตรเลื้อยพุ่งออกมา
และมีลูกงูอีกสี่ตัวค่ะเจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังในการจับนะคะ
เพราะว่างูเห่าไงมันมีพิษนะ คนงานค่ะบอกว่าที่จับออกมาเนี่ยมันยังไม่ใช่ตัวที่เห็นด้วยนะ
คนละตัวกันอีกเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นสีดำแล้วเชื่อว่าในในรูนี้มีอีกแน่นอน
จำได้ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ ทีนี้เพื่อความสบายใจของชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานรถดับเพลิงด้วย
เทศบาลตะบนแม่จั๊วนำน้ำมาฉีดเข้าไปในรูอีก ปรากฏว่าพอเอาน้ำฉีดเข้าไปในรู ค่ะ
ลูกงูเห่าหนีน้ำออกมาอีกกว่าสิบตัว รวมทั้งหมดสิบหกตัวค่ะ
โดยการจับงูครั้งนี้ใช้เวลานานถึงเกือบห้าชั่วโมง ต้องรื้อร้านไปถึงครึ่งร้าน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับงูได้สะดวกจนสามารถจับครอบครัวงูเห่านี้ได้ทั้งหมดนะคะ
ก็สร้างความสบายใจให้กับเจ้าของแล้วก็คนงานในร้านนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีชาวบ้านถูกงูเห่ากัดจนบาดเจ็บไปด้วย
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอสูงเม่นน่ะนะคะ ก็ถือว่าประมาทไม่ได้เลยนะคะ

อือฮึ